หัวโขนเป็นงานฝีมือประณีตบรรจงมีขั้นตอนการปั้นหุ่นลงรักปิดทองเขียนสีประดับกระจกหรือพลอยงดงามตระการตา
ก่อนที่จะนำมาสวมแสดงโขนหัวโขนแต่ละตัวแสดงลักษณะต่างกัน
ยักษ์ช่างแสดงลักษณะความโกรธปั้นและเขียนไว้บนใบหน้า
หน้าลิงปั้นและประดิษฐ์ให้มีลวดลายปรากฏชัดบนใบหน้ามีทั้งอ้าปากและหุบปาก
ส่วนหน้ามนุษย์และเทพยดาปั้นหน้าเป็นหุ่นยิ้มน้อยแสดงอารมณ์รื่นเริง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน